แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ
เกี่ยวกับคนไทยนะคะที่ไปกระทำความผิดในต่างประเทศ
ก็คือที่ประเทศอังกฤษนะคะชื่อว่านายปรัชญายุทธทัพเจริญเป็นบุตรชายของนายยุทธนาทัพเจริญ
ชิกสนช ตอนนี้ถูกประกาศให้เป็นบุคคล
ต้องห้ามเข้าเมืองเวสมินสเตอร์เป็นเวลาสี่เดือน

เพราะว่าตำรวจไปจับได้ว่าเขาแอบถ่ายใต้กระโปรงของผู้หญิง
เอาเหรอฮะเขาบอกว่าทางตำรวจต้องใส่กำไรติดตามตัวด้วยซ้ำเลยนะฮะ
ปรัชญายุทธัพเจริญอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นบุตรชายของนายยุทธนาทัพเจริญ
สมาชิกสนชถูกสารแขวงเวสมินสเตอร์
พิจารณาคดีที่เขาไปก่อเหตุแอบถ่ายใต้กระโปรงของหญิงสาว
ภายในร้านเสื้อผ้าชื่อดังแห่งหนึ่งในย่านออกสฟอร์ต
และถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจับได้
มีรายงานข่าวบอกนายยุทธนาทัพเจริญและภรรยาเดินทางไป
รับฟังการพิจารณาคดีของลูกชายด้วย
ซึ่งผู้พิพากษาระบุในวันเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสังเกตเห็นว่าเขามีท่าทีพิรุษ
ได้ตัดสินใจขอเข้าตรวจค้น
พบในกระเป๋ามีกล้องแล้วก็มีเลนส์นะคะซึ่งมีภาพถ่ายวีดีโอ
เน้นการถ่ายเฉพาะส่วนขาของผู้หญิงที่สวมกระโปรงสั้นเหนือเข่า

พร้อมกับยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะนำภาพที่ได้ไปเผยแพร่ต่อนะคะ
ผู้พิพากษากล่าวว่า
ไม่ทราบว่านายปรัชญายุทธคิดอะไรอยู่ถึงได้กระทำเหตุนี้ขึ้นมา

และถือว่าโชคดีมากที่ครอบครัวให้การสนับสนุน
แต่ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ได้ทำไปค่ะ
ปรัชญายุทธ์อยู่ระหว่างการเริ่มเข้าศึกษาต่อ
ที่มหาวิทยาลัยเวสมินสเตอร์
ส่วนบิดาของเขาเป็นอดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
และปัจจุบันเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ